ที่สงขราหน่อยครับคุณผู้ชมนะฮะผู้ชายผู้หญิงคู่หนึ่งเขาทะเลาะกันเป็นแฟนกัน
ผู้หญิงเขาก็ง่อนนะฝ่ายผู้ชายก็จะไปง้อผู้หญิงไม่ยอมคุยด้วย
เสร็จสับปุ๊บนะฮะผู้หญิงก็อารวาสขึ้นมาด้วยความที่พ่อแง่แม่งอนกัน
ผู้ชายทำยังไงดีผู้หญิงไม่คุยด้วยเอาไม้หน้าสามมาตีหัวผู้หญิงจนสลบเลย
เหตุผลเพราะว่าก็ไม่ยอมคุยกับผมผมมาง้อไม่ยอมคืนดีด้วย
ช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้ถูกแฟนหนุ่มทำร้ายร่างกาย
ในซอยรัฐกาลอำเภอหาดใหญ่ที่สงขรา
นะฮะนางสาว นาอิมะสามิอายุสี่สิบเอ็ดปี
ถูกตีด้วยของแข็งเข้าที่กกหูซ้ายศีรษะด้วย

กู้ภัยก่อปฐมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาล
ใกล้กันก็มีไม้หน้าสามตกอยู่แล้วก็มีเลือดด้วย
ตำรวจก็คุมตัวทางด้านของผู้ก่อเหตุ

นายสุนันคุณศรีอายุยี่สิบเก้าปีอายุห่างกันนะฮะ
ผู้หญิงอายุสี่สิบเอ็ดผู้ชายอายุยี่สิบเก้า
จริงแล้วนายสุนันเนี่ยเป็นชาวปัตตานีนะฮะ
เขาก็บอกว่าเขาเดินทางอุตส่าห์มาจากปัตตานี
มาเนี่ยสงขราเนี่ยมาง้อขอคืนดีกับผู้หญิงเนี่ย

แถมยังอารวาสใส่เขาอีกก็โมโหขับรถมาตั้งไกล
หยิบไม้หน้าสามที่เจอตรงจุดเกิดเหตุเนี่ย

สลบลงไปเลยครับล้มลงไปเลย
หลังก่อเหตุก็โอ้เสียใจทำยังไงดีก็ไม่หนีนะ

ไปฟังเสียงผู้ชายคนนี้ครับ
คบกันกี่ปีแล้วอะบางประจำได้ไหมห้าสิบห้าปีแล้ว
สามปีได้ สามปีได้อ๋อ

ไม่ก็เพิ่งมานี่แหละ
มาตามแกจะถามจะคุยครับ
อืม คบกันสามปี

ทะเลาะกันมาตามมาคุยมาถามมาเคลียร์ว่างั้นเถอะ
แต่เขาไม่ยอมคุยนะฮะก็เหมือนจะทะเลาะกันนี่แหละ

ไปสอบสวนที่โรงพักแล้วก็เดี๋ยวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนเรื่องของอาการเดี๋ยวรอให้ผู้หญิงฟื้นก่อน

ผู้หญิงเขาจะว่าอย่างไรนะครับ